ตามพินัยกรรมของหลวงพ่อเนี่ยเมื่อได้ให้คณะแพทย์ของมขอนแก่นศึกษาเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องกลับไปที่วัดบ้านไร่ที่โคราชนะครับ
ซึ่งวันนี้ตลอดทั้งวันจนถึงช่วงค่ำนะฮะ
คุณผู้ชมครับก็มีประชาชนเดินทางมากราบสการะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
แล้วก็วางดอกไม้จันทร์ที่บริเวณพุทธมณฑลอีสานที่จังหวัดขอนแก่นยังไม่ขาดสายเลยนะครับ
เราไปติดตามจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากชาปณสถานชั่วคราวเมนลอยรูปนกหัสดีลิงครับ
เมนลอยรูปนกหัสดีลิงในยามค่ำคืนถูกประดับด้วยไฟแบบเรียบง่ายแต่ก็สวยงาม
สร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่เดินทางมาวางดอกไม้จันทร์
เพื่อแสดงความอาลัยแด่หลวงพระคูณตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำ
ต้องบอกว่าไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวครับ
นี่คือภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของเมน
ลอยรูปนกหัสดีลิงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับก็ยังเนืองแน่นไปด้วยประชาชน
ทยอยเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ได้ชมความงามของนกหัสดีลิงประกอบแสงไฟสวยงาม
กระพริบตาขยับปากสร้างความประทับใจ
แก่ประชาชนที่พบเห็นเพราะว่าดูเหมือนราวกับ
นกนั้นมีชีวิตจริงครับ
แม้ว่าจะเป็นช่วงค่ำแล้วประชาชนก็ยังคงต่อแถว
เพื่อหยิบดอกไม้จันทร์ค่อนข้างยาวนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้รีบเข้าหยิบดอกไม้จันทร์
ไปวางบนเมนรอยรูปนกหัสดีลิง

จากนั้นจะให้ลงด้านหลังของตัวนกหัสดีลิง

ขึ้นรถรับส่งออกไปด้านนอก
ทุกวันจะเปิดให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์ที่นี่
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาจนถึงสองทุ่ม
ก็จะปิดทางเข้าด้านหน้าพุทธมณฑลอีสานนะครับ
ที่เหลือด้านในที่ยังคงต่อแถวอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงให้เข้าวางดอกไม้จันท

และเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
ก็มีพิธียกยอดนพศูนย์ปิดทอง

แล้วก็ทีมช่างเป็นผู้ขึ้นไปติดตั้ง
ท่ามกลางสายตาประชาชนรอชมจำนวนมากนะครับ

ด้านรองศาสตราจารย์นิยมวงพงคำ

วางดอกไม้จันทร์ชั้นบนของเมนลอย

และเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
จะเปิดให้วางดอกไม้จันทร์จากชั้นล่างสุด

ก็จะปิดไม่ให้วางดอกไม้จันทร์

ว่าจะต้องเข้าปรับปรุงความเสียหายด้านใน

จะมีช่างแทงหยวก สามสิบ คน
เริ่มมาแทงหยวกประดับบุษบก
ก็แน่นอนครับว่าไม่สะดวกให้กับประชาชน
เข้ามาวางดอกไม้จันทร์ด้านในครับ

ให้ประชาชนขึ้นไปตั้งแต่แรก

ดังนั้นเนี่ยการวางดอกไม้จันทร์

วันที่ยี่สิบเจ็ดยังยอมว่าเป็นปกติ

ส่วนตอนบ่ายของวันที่
น่าจะงดวางดอกไม้ทุกอย่าง

ขอนแก่นทั้งสองฝั่งบริเวณทางเข้า

ไม่ให้ประชาชนนำรถยนต์เข้าไปยังพื้น
ของพุทธมณฑลอีสานได้ต้องจอดรถด้านนอกแล้วก็มารอขึ้นรถรับส่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่จัดเตรียมไว้ด้านหน้าทางเข้าพุทธมณฑลอีสานเพื่อเข้าไปส่งถึงเมรุลอยรูปนกหัสดีลิงระยะทางประมาณสามกิโลเมตรก็ทำให้ประชาชนเข้าไปด้านในได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแต่ก็มีประชาชนบางคนเดินเข้าไปเองเลยนะครับอาจใช้เวลานานสักหน่อยแต่ว่า
ก็ตั้งใจที่จะมาร่วมวางดอกไม้จันทร์ให้ได้ เจ้าหน้าที่ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับจิตอาสาที่ต้องการจะนำรถมาร่วมรับส่งประชาชน สามารถติดต่อได้ที่ทางฝ่ายยานพาหนะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สาม หก สอง สอง สี่ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม ห้า ครับ
เจ้าหน้าที่แนะนำนะครับว่าสำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์ที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงแห่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็สามารถขึ้นรถรับส่งได้จากที่ทางมหาวิทยาลัยจัดไว้ให้นะครับโดยสามารถขึ้นได้ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องมารอรถติดขัดบริเวณถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ